คุณผู้ชมครับเราเคยมีคำถามอยู่หลาย ๆ ครั้งนะว่า
โอ้โหเวลามีการยิงกันเนี่ยปืนผาหน้าไม้ซื้อมาจากไหน

ใช่คุณผู้ชมฮะนี่ตำรวจเข้าไปบุกเลยนะฮะ
บุคคลบ้านของพลพระสมุทรนะฮะหลังจากขยายผลสืบทราบออกมา
ว่าพลพระสมุทรฉายานี้นะฮะเขาประดิษฐ์ปืน
แล้วเอาขายในออนไลน์ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะได้ทั้งของกลางเป็นปืนแล้วก็ยาเสพติดด้วยนะครับ
นี่ฮะตำรวจชุดสืบสวนสพพระประแดงนำหมายค้นจากศาลจังหวัดสมุทรปราการ
เข้าตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่หมู่สิบสี่ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการของนายณัฐพลวนิชรากิจหรือว่าพลพระสมุทร

ก่อนหน้านี้คุณคือตำรวจพระประแดงเคยจับกลุ่มคดีอาวุธปืน
ดัดแปลงในกลุ่มนักเรียนนักเลงก็มีคำถามแหละว่า
เอาอาวุธปืนมาจากไหนซื้อมาจากไหน
เด็กก็บอกว่าอะไรรู้ไหมคุณซื้อออนไลน์
พอซื้อออนไลน์นั่นแหละฮะตำรวจก็ต้องสืบทราบปรากฏว่า
พอบุคคลนะพบว่านี่แหละฮะพลพระสมุทร
เป็นผู้ประดิษฐ์ปืนโดยเฉพาะจุดสาม
ประดิษฐ์เองแล้วก็ขายลงในไลน์ส่วนตัวคุณ
ไลน์กรุ๊ปของคนที่อยากได้ปืน

ทำมาเกือบหนึ่งปีแล้วจริงเพิ่งจะพ้นโทษในคดีประมาท

เพราะตัวเองประดิษฐ์และทำปืนลั่นใส่เขา

ก็มาประดิษฐ์ปืนในการขายออนไลน์อีกนะครับ
ตำรวจสพพระประแดงจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการด้วย
อันนี้เป็นหมายจับเก่าแต่ว่าก็มีการสืบทราบ
แล้วก็ต้องปราบปรามเรื่องของการขายอาวุธปืนออนไลน์

งั้นจะเป็นคำถามทำไมปืนมาหาซื้อง่ายกัน
ใช่ก็ตรงนี้แหละนะฮะ